ขอบคุณครับ

ถ้าเกิดว่ามีการแบบให้อภิปรายอะไรอย่างนี้ชี้แจงอย่างเงี้ย

แจกข้อเท็จจริงให้ทราบ ค่ะ ค่ะโดย
โดยโดยรวมวันนี้ก็เตรียมข้อมูลเตรียมอะไรอย่างนี้มา
จะพูดเรื่องอะไรก็คงชี้แจงได้ ท่านคะเห็นท่านพลเอกประวิตรสมัครสมาชิกพรรคพลังประชารัฐแล้วว่าท่านท่านจะสนใจ จะสมัครไหมคะ ยัง ไม่รู้ยังไม่รู้ ยังไม่รู้